คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ที่ภูเก็ตมีรถเก๋งสีขาว
เขาขับรถแล้วก็ไปชนชนหลายคันเลยค่ะ
ทีนี้เนี่ยพยายามจะหนีแต่หนีไปได้ไม่ไกล
เพราะว่ารถเนี่ยหม้อน้ำมันแตก
แต่คนนั้นที่ขับชนปรากฏว่าเป็นตำรวจคุณ
แล้วเดี๋ยวดูนะดูวิธีการพูดของคุณตำรวจ
มันแปลกมันยังไงยังไงอยู่ฟังค่ะ

เหตุอีกเยอะแยะเลย อ๋อแต่เป็นตำรวจกันเหรอ?

อืม

พอรู้ว่าอ้าวนี่คือตำรวจ
ทีนี้เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ข้อความค่ะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่แยกสนามบินภูเก็ตนะคะ

ทุกคนฟังทางนี้คนขับเนี่ย
มีโรคประจำตัวและโรคประจำตัวกำเริบขึ้น
ก็เลยทำให้เผลอหลับไป

ตำรวจไม่มีแอลกอฮอล์ในร่างกาย
ผมเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

ลิ้นเปรี้ยดูพูดอ้อแอก็จริง

ล้เนี่ยไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์เลยคือเขาเป็นโรคประจำตัว
คำว่าชนแล้วหนีจังหวะนั้นเขาเป็นโรคประจำตัว
จึงทำให้วูบแล้วเท้าเนี่ยมันก็เลยไปโดนกับคันเร่ง
เขาไม่ได้หนีนะครับในร่างกายไม่มีแอลกอฮอล์ใด
ทีนี้ข้อมูลมันยังไม่เหมือนกันไงกับคนที่เขาถ่ายคลิปแล้วมาโพสต์
เดี๋ยวต้องติดตามข่าวนี้ต่อนะคะคุณผู้ชม